เอาดูเรื่องของโชคลาภความเชื่อแล้วหิวหรือยัง

ถ้าเป็นชาบูธรรมดาคงจะออกข่าวของเราไม่ได้
แต่เป็นชาบูที่น้ำชาบูผสมใบกัญชา
ดึงดูดลูกค้าได้อย่างดีทีเดียว
นี่คุณผู้ชมชาบูได้กัน
กันแบบกไก่ไม่หันอากาศยอหญิงเนี่ยนะฮะกัญชาอยู่ที่เชียงใหม่ครับนะฮะ
คือเขาก็เป็นเอาใบกัญชาสดมาใส่ในน้ำซุปชาบูน้ำดำ
แล้วก็น้ำซุปต่างมีซุปใสจุ่มแซ่บต่าง
ให้ลูกค้าเขาก็ได้ลิ้มรองรสชาติกันแปลกใหม่นะครับกับชาบูได้กัน
นะฮะร้านนี้เขามีน้ำซุปหมาล่าด้วยเป็นน้ำซุปหมาล่าที่ผสมกัญชาด้วยนะ
ชอบมากเลยใช่ไหมมันจะเผ็ดร้อนหน่อยนะฮะ
สูตรเฉพาะนะให้ลูกค้าเลือกได้เลยชอบจัดจ้านเนี่ย
มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับลูกค้าเลือกได้แบบฮาร์ฟครึ่งด้วย
ครึ่งหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งก็ได้เขามีหม้อแบบสองอย่างแบบนี้
ละครึ่งของแท้ ถูกต้องคนละครึ่งไปสองคนก็สองสองสองอะไร
สองประเภทเออสองสองน้ำเลยแล้วกันนี่เป็นน้ำชาบูธรรมดาน้ำดำ
หรือเป็นน้ำหมาล่าก็ได้นะฮะแล้วแต่จะชอบแล้วกันคุณปุ้ยทีนี้ก็ใส่เนื้อไป
คุณจะชอบเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลากุ้งปลาหมึกปูอัดกันแล้ว
แต่คุณสั่งเขาแล้วกันแล้วก็มีผักสดต่างที่เขาเอามาเสิร์ฟให้
นะฮะเจ้าของร้านคือคุณอนุพงศ์นาคเงินนะฮะ
บอกว่าน้ำซุปทุกสูตรของร้านเขาต้มและเคี่ยวด้วยกระดูกหมูจนเข้มข้นนะฮะ
แล้วก็ใส่ใบกัญชาลงไปตามสูตรไม่ได้มากจนเกินไป
เอาแค่ให้มันพอมีรสชาตินิดหน่อยให้มันกลมกล่อมพอทานได้นะครับ
เมนูชาบูของร้านเนี่ยเป็นบุฟเฟ่แบบไม่อั้นหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่นเป็นอะไรอะซีฟู้ดก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ

ที่เอากัญชาไปผสมให้มันรสชาติมันแตกต่างกัน

ที่ลูกค้าชอบสั่งคือชาได้กันร้อน
ก็คือชามร้อนที่ผสมกัญชาเข้าไป

เขาเขียนว่าชาได้กันร้อนคือชื่อเมนูเขาชาได้กันร้อน
นี่กัญชาที่แท้ทรูนะมีชาใช่ไหม
ใช่ฮะเขาบอกว่าดื่มไปแล้วมันจะช่วยผ่อนคลายหลับสบาย
หรือว่าชาได้กันเย็นก็ได้
ก็จะมีส่วนผสมของชาจีนเข้าไปแล้วก็มีใบกัญชา

ดื่มแล้วก็ช่วยทำให้ชุ่มคอสบายคอเสียงดีอย่างนี้นะฮะ

อันชันกัญชาก็มีทุกเมนูราคาสี่สิบห้าบาทขึ้นไปนะฮะ
ร้านนี้เขาตั้งอยู่ในซอยเทวริสนะฮะตะบนช้างเผือกที่เชียงใหม่นะฮะ

ใครสนใจก็เฟซบุ๊คและเบอร์ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม